ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังคงเกาะเตรียดการค้นหาทั้ง๑๓ชีวิตนะคะในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายอย่างต่อเนื่องปัญหาหลักสำคัญตอนนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือเรื่องปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาเพิ่มเติมจนทำให้ปริมาณน้ำซึ่งอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ยเอ่อสูงขึ้นเรื่อยค่ะการปฏิบัติงานของเจ้า
วันแล้วนะคะที่การปฏิบัติภารกิจในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่เข้าไปติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนานอนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ค่ะแม้ว่าเมื่อวานนี้นะคะจะมีการสูบน้ำออกมาจากถ้ำอย่างต่อเนื่องแต่ก็มีรายงานออกมาค่ะว่าเจ้าหน้าที่ได้พบปัญหาในเรื่องของการระบบระบายน้ำนะคะว่ามีน้ำรั่วไหลออกมาซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลกระทบต่อการทำงาน

กับหยุดเป็นระยะอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะแล้วก็บรรยากาศโดยรอบก็จะเต็มไปด้วยกำลังของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายโดยเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการฟอร์มทีมแล้วก็สลับผลัดเปลี่ยนกำลังกันเป็น จำนวนมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เริ่มผลัดเปลี่ยนกำลังเข้าไปตั้งแต่ช่วงเช้า ตั้งแต่ในพื้นที่ของศูนย์ประสานงานกู้
ที่จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นถนนที่เต็มไปด้วยโคลนนะคะ
ตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่จากกรมทางหลวงมาคอยอำนวยความสะดวกให้
และในขณะเดียวกันนะคะท่านศิวรานะคะก็ยังเดินทางมาที่นี่ด้วยนะ
แล้วก็ได้มาให้กำลังใจกับผู้ปกครอง
พร้อมกับมารับฟังรายงานการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
โดยท่านก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสั้นๆนะคะ
บอกว่าจะมาดูในเรื่องของการติดตั้งสัญญาณอินฟราเรดนะคะ
เพื่อที่จะตรวจจับความเคลื่อนไหว
สิ่งที่อยู่ภายในถ้ำเพิ่มเติมค่ะ
ลองไปฟังเสียงท่านศิวราชี้แจงในประเด็นนี้กันค่ะ

เข้าไปรายงานว่าต้องการให้
ถ่ายทอดภาพและเสียงจากภายในถ้ำออกมานะฮะ ครับ

ประชุมช่างของกองตำรวจสื่อสารนะฮะ
ของ แคท จะลากสาย fiber optic เข้าไปข้างใน
หรือไม่ก็เราเตอร์ ไวไฟ
จะจะพาผมไปดูประมาณสักโลกว่า ข้างในถ้ำนะฮะ

อันนี้มันก็มันต้องลากสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ย
ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะ
ว่าท่านเห็นชอบแล้วเมื่อวานนะฮะก็ดำเนินการให้เสร็จให้เร็วที่สุดนะฮะน่าจะภายในวันนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องการแถลงข่าวนะคะรอบเช้าที่จากเดิมนะคะทางเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งสื่อมวลชนว่าจะมีการแถลงข่าวในช่วงเวลา เก้าโมงที่ผ่านมานี้นะคะ
แต่ว่าล่าสุดเราก็ทราบมาว่าทางเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน
ก็ยังคงเดินหน้าประชุมปรับแผน
เพื่อที่จะวางแผนการปฏิบัติงานในวันนี้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็คาดว่าจะมีการชี้แจงในไม่อีกในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ค่ะ
ซึ่งเราก็จะได้ทราบต่อไปนะคะว่าแผนการปฏิบัติงานในวันนี้นั้น
จะมีความคืบหน้าอย่างไร รวมไปถึงนอกจากนี้นะคะ
ทางท่านพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา
ท่านก็ได้เดินทางมาประชุมวางแผนกับเจ้าหน้าที่ตชดนะคะ
โดยการวางแผนภายในถ้ำค่ะแล้วก็รับทราบปัญหานะคะ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปสำรวจภายในถ้ำ
ก็มีการพบปัญหาแล้วก็รายงานให้ท่านทราบนะคะ
ท่านก็จะมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็ปรับแผนการทำงานร่วมกัน
นอกจากนี้นะคะท่านก็จะหาทางที่จะให้เจ้าหน้าที่ตชดนะคะ
ขึ้นไปในช่องทางโพรงอากาศ เพื่อให้สามารถเข้าไปในถ้ำได้มากที่สุด
พร้อมกับปูพรมจัดชุดลาดตะเวนอยู่ณขนาดนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นเลยทีเดียวค่ะ
และในขณะนี้นะคะก็เราก็ได้ทราบความคืบหน้านะคะ
ในเรื่องของการนำเสนอข่าวค่ะซึ่งเบื้องต้นนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งมาให้สื่อมวลชนหลายๆสำนักทราบนะคะว่า
การนำเสนอข่าวหรือว่ารายงานข่าวในประเด็นที่ทุกคนกำลังตั้งตารอ
ว่าจะว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะสามารถค้นหา สิบสาม ชีวิต
แล้วก็ช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยหรือไม่นั้น
วันนี้ทางสื่อมวลชนนะคะจะต้องไปลงทะเบียนเพื่อที่จะรับบัตรนะคะ
มา ติดตัวเอาไว้นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของการทำข่าว
เพราะว่าหากใครไม่มีบัตรนะคะก็อาจจะต้องถูกกันออกจากพื้นที่
ซึ่งตรงนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปให้สื่อในหลายสำนักด้วยนะคะ
แล้วก็หากมีความคืบหน้าในเรื่องของการปฏิบัติงานค้นหา สิบสาม ชีวิต
เราจะรายงานกลับไปยังสถานีให้ทราบอีกครั้งค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะรวิการแก้ววิจิตรรายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนานอนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณคุณระวีการด้วยนะคะนั่นเป็นการปฏิบัติงานล่าสุดนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็จะมีการเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าสิ่งที่จะต้องนำมาใช้ในการค้นหาครั้งนี้ที่บอกว่าจะต้องพึ่งเทคโนโลยีมากขึ้น
เพื่อเป็นการระบุว่า สิบสาม ชีวิตยังอยู่ หนึ่งและ
แล้วก็การระบุจุดว่าเขาอยู่จุดไหนเพื่อการง่ายต่อการค้นหามากยิ่งขึ้นอันนี้สำคัญนะคะ